เพราะว่าตัวแฟนของเธอออกไปเรียนหนังสือ

ก็เอ๊ะมีเหมือนใครมานอนอยู่ข้างหลัง

หันไปดูทีเอาไม่ใช่ชายแปลกหน้าคุณ
แล้วผู้ชายคนนี้โอ้โหตัวเหม็นกลิ่นสาบเหม็นเปรี้ยว

ผู้หญิงคนนี้เอาตัวรอดได้ไงรู้ไหมคุณ

เหตุการณ์นี้นางสาวสวยอายุยี่สิบปี
เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองอุดร

เช่าห้องพักอยู่กับแฟนนุ่มภายในซอยจันทร์สว่าง
เทศบาลนครอุดรธานีตรงนี้

ปิดประตูไว้แต่ไม่ได้ล็อกห้อง

ลืมตามาเห็นผู้ชายที่ไม่ใช่แฟน
รูปร่างสูงผอมคล้ายคนติดยาเสพติด
ไม่ใส่เสื้อสวมกางเกงขาสั้นตัวเดียว
มานอนกอดและลวนลามเธอคุณ
เธอรวบรวมเอาแรงที่มีทำไมด้วยฮะ

ถีบตกเตียงและคว้ามีดทำครัวที่อยู่ใกล้นะคุณ
มาชี้หน้าให้ผู้บุกรุกออกไปจากห้อง

คนร้ายยังขอให้เอาเสื้อที่ถอดไว้ข้างเตียง

หยิบให้นะหยิบให้แล้วก็โยนไป
เพื่อให้ผู้ชายคนนี้รีบออกจากห้องไปนะคุณนะ

จึงรีบโทรศัพท์บอกแฟนนุ่มให้กลับมาที่ห้อง

รู้สึกเหมือนคนเขาแบบเหมือนมีใครมานอนข้างๆอะค่ะแล้วหนูก็เลยลืมตาดูแล้วแบบไม่ใช่แฟนหนูอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เลยถีบ ถีบตกเตียงไปเลยค่ะแล้วหนูไปคว้ามีดมาไว้ แล้ว ก็ไล่เขา ไป ที่หนูไม่รู้ตัวว่าแบบ อืม คือในห้องมีมีดอยู่ แล้ว
เขาเข้ามาในห้องได้ยังไงเขาน่าจะแบบแอบซุ่มเข้ามาค่ะแบบเปิดแบบเบาๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
คุณผู้ชมฮะทีมข่าวเที่ยงของเราก็ถามน้องเขานะ

แต่ได้กลิ่นเหมือนเหม็นเปรี้ยวเหมือนเขาไม่ได้อาบน้ำ
แต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะฮะตอนนี้ต้องย้ายหนีคุณ

ไม่ใช่ในพื้นที่ตรงนี้เลยไม่ใกล้ตรงนี้เลยเพราะกลัวนะครับ
ข่าวนี้ก็เลยจะมาเป็นอุทาหรณ์ให้แก่คุณผู้ชมด้วย
ผู้หญิงที่อยู่ห้องคนเดียวนะต้องล็อกประตูด้วยนะครับ